ตัวปลาเทราเนี่ยมันจะเป็นปลาที่มีไขมันแทรกอยู่พอสมควรเลยนะคะ
มันก็จะเป็นไขมันดีที่ชื่อว่าโอเมก้า สาม
โอเมก้าสามเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบหลักๆอยู่สองตัว
ซึ่งจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพต่างกัน
ก็คือว่ามันจะเป็นตัวที่ออกฤทธิ์ต้านการอักเสบ
จะออกฤทธิ์ช่วยพัฒนาเรื่องของสมองแล้วก็ระบบสายตา
ทำไมเราต้องเอากำแพงมาบริหาร สะโพกครับพี่ต้น อืม
เพราะเราต้องการล็อกล็อกในเรื่องของท่าทางแล้วก็ช่วย
บางอย่างเนี่ยมันจะสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการบังคับ
ให้กล้ามเนื้อที่เราต้องการใช้อะมันได้ตรงมากขึ้น

เรามักไม่เข้าใจกันว่าออกอย่างไร อ่า

แทนที่จะได้สะโพกก็ไปได้กล้ามเนื้อส่วนอื่น

เพราะฉะนั้นเราเลยใช้กำแพง
ทุกวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง